เรื่องของเรื่องคนที่หลุดเรื่องนี้ก็คือวุ้นเส้น
ทำไมฮะ เขาบอกว่าตอนนี้จริงๆแล้วเรื่องเจนนี่เลิกกับครึ่งเนี่ย
คือวุ้นคิดว่าไม่น่าจะตอบแทนใครได้
วุ้นก็เกรงใจทุกคนทุกฝ่ายให้เขามาตอบเองดีกว่า
เรื่องที่เขาขึ้นไอจีแปลกเดี๋ยวเขาคงตอบเองแหละ
ช่วงนี้ให้เขาพักผ่อนก่อนแล้วนางก็หัวเราะ

ไม่ว่าคุณจะมีการศึกษาดีแค่ไหนฉลาดยังไงรวยแค่ไหน
แต่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นขอให้เป็นเรื่องที่เขาต้องมาตอบเอง

เราต้องมาตอบคำถามแต่รู้นางเหนื่อย
เขาเป็นแก๊งนางฟ้าเขาต้องช่วยเหลือกันและกันเออ ถามนานา ถามนานา จะไม่ตอบ เป็นคนอื่นในรอบ แล้ว สองสามปีที่ผ่านมานาง
วัสดิ์คนแบบไล่มานางก็เหนื่อยแล้วล่ะจะ

คุณคุณวุ้นนะฮะ คุณวุ้น คุณคุณวุ้น
เป็นเรื่องของวุ้นวุ้นมันจะตอบเองได้
จริงดิ เรื่องของเขาให้เขาตอบอย่าสรร
ตบปากนะฮะเอาช็อกกี้เข้าปากคุณไปนะฮะ
กินไปแล้วมันมาแกะของฉันด้วย